ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านอาหารนะฮะ
มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลว่า
ลูกค้าคนนี้ทำไมถึงปลาแก้ว
ใส่พนักงานใส่เจ้าของร้านอาหาร

นี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์การปลาแก้วใส่พื้นเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นลูกค้าที่มากินอาหารตรงนี้นะครับ
ไม่พอใจฮะก็เลยปลาแก้วใส่พื้น

บอกว่าตอนแรกลูกค้าซึ่งเป็นชาวเกาหลีใส่เสื้อสีเขียวอ่อนเนี่ยนะฮะ
ทำแก้วแตกไปหนึ่งใบแล้วตอนนั้นพนักงานมาเก็บเงิน
พอมาเก็บเงินแล้วนะฮะก็ยังไม่ทันคิดค่าแก้วแตก
ทีนี้พนักงานก็เอาบินมาให้ใหม่คิดค่าแก้วแก้วแรกหนึ่งร้อยบาท
แล้วคนเกาหลีคนนี้ไม่พอใจนี่จังหวะที่ปลาอีกแก้วหนึ่งทิ้งนะ
คือตอนแรกเขาก็ทำแก้วแตกโดยไม่ได้ตั้งใจแหละนะครับ
แล้วทีนี้พนักงานมาขอเก็บร้อยหนึ่งเขาไม่พอใจ
กลายเป็นคลิปเมื่อสักครู่นี้ปลาแก้วใส่พนักงานดูผู้หญิงนะ
ดูพนักงานผู้หญิงนะโดนปลาแก้วใส่ใกล้ๆเนี่ยนะขณะ
ที่พนักงานผู้ชายกำลังทวงถามค่าแก้วอยู่นี่เขาหยิบทันที
ปลาใส่เท้าพนักงานผู้หญิงก็เป็นสองแก้วแล้วนะที่แตก
หลังจากนั้นเจ้าของร้านพยายามที่จะมาเคลียร์ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์อีกคลิปหนึ่ง
เมื่อกี้นะฮะคลิปที่เขาปาแก้วแก้วที่สามนี่ครับ
กลายเป็นแก้วที่สามแล้วนะเพราะว่าเจ้าของร้านมาเคลียร์นะ
เขาบอกนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมแก้วนี้ใช่ไหมคิดร้อยหนึ่งสองแก้วแล้ว
ไปอีกแก้วหนึ่งกลายเป็นสามแก้ว
คุณคือเจ้าของร้านเขาก็พยายามชี้แจงบอกว่าต้นทุนของแก้วใบละเจ็ดสิบบาท
รวมค่าเก็บกวาดของแต่ละแก้วอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ซึ่งทำให้ลูกค้าคนนี้ซึ่งเป็นชาวเกาหลี
ซึ่งจริงเขาก็เป็นเจ้าของร้านอาหารเกาหลีที่อุบลราชธานีนะ
จริงน่าจะเข้าใจนะเวลาทำของแตกเสียหายของร้านเนี่ย
ก็ต้องชดใช้ถูกต้องไหมฮะแต่ทีนี้ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไม่เข้าใจนะครับ
แม้ว่าเพื่อนของผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นผู้หญิงเป็นคนไทยนะ
เข้าใจและพยายามจะห้ามปรามก็ตามนะครับ
ก็ตอนนี้มีหลายร้านเนี่ยเจ้าของร้านของอีกหลายร้านนะ
เข้ามาคอมเมนต์เมื่อเห็นโพสต์บอกว่าเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเลย
นักท่องเที่ยวเกาหลีคนเดียวกันนี้เลยเคยปาเบียร์ใส่พนักงานด้วย ค่ะ
กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ
เขาคงไม่พอใจว่ามาคิดค่าแก้วอะไรตั้งหนึ่งร้อยบาทอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ทางร้านพยายามชี้แจงเหมือนกันนะครับ